เรื่องนี้ก็เหตุเกิดที่ร้านทองเหมือนกันนะคะแต่ไม่ได้เป็นทองปลอมเป็นเรื่องของปืนปลอม
มีผู้ชายคนนึงเอาปืนปลอมไปจี้ชิงทองจากร้านทองก็คือได้ทองไปน้ำหนักหนึ่งบาท
ปรากฏว่าไปจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้เป็นคนจีนอ้างว่าจะหาเงินเพื่อเดินทางกลับประเทศค่ะ
นี่นะคะภาพจากกล้องวงจรปิดร้านทองไทยสุวรรณที่ตลาดสดจอมทองในกรุงเทพช่วงบ่ายสามโมงเมื่อวานนี้
ผู้ชายคนนี้ดูสูงอายุแล้วนะคะใส่หน้ากากอนามัยใส่เสื้อสีดำแถบลายอะค่ะ
ทำทีเป็นลูกค้าขอดูแหวนทองขอดูสร้อยทองจังหวะที่พนักงานกำลังอธิบาย

ปืนขึ้นมาขู่พนักงานก็ตกใจก็หลบเพื่อความปลอดภัย
คนร้ายพยายามจะหาทางออกจากร้านก็ผลักประตู ผลักไม่สำเร็จ ก็ดึง
นี่เขาวิ่งไป เขาต้องหลบก่อนเพื่อความปลอดภัยไม่รู้ปืนจริงหรือปืนปลอมนั่นแหละ
นี่พยายามจะผลักผลักไม่ออกอ้าวยังไงดียังไงดี
แต่ไม่รู้มันเปิดไปเปิดมาแล้วมันออก มันออกได้กลายเป็นว่าผลักไม่ออกแต่ดึงเข้าอะค่ะ
เหรอ เออ เหมือนดึงได้แล้วก็ออกไปได้ ข้างบนมันมีอะไรยังไง
ทีแรกผมยังคิดว่าสงสัยนี่ต้องต้องพังประตู เออมันมีจังหวะนึงไปได้ซะงั้นน่ะ เนี่ยอะพอดึงได้
คนร้ายวิ่งหนีเข้าซอยจอมทองสิบหกนะคะสุดท้ายถูกพลเมืองดีช่วยควบคุมตัวเอาไว้
และตำรวจก็นำตัวไปที่โรงพัก ผู้ก่อเหตุเป็นคนจีนนะคะ
นายหวังหวาอายุหกสิบสามแล้วอะค่ะ ยอมรับว่าก่อเหตุจริง
อยากได้เงินเพื่อเดินทางกลับเมืองกวางโจประเทศจีนมาทำงานรับจ้างแถวแถวเยาวราชได้สองปี
วางแผนขึ้นรถเมย์ไปลงดาวคนองแล้วก็ไปก่อเหตุ
ยืนยันว่าไม่ได้จะเอาเงินไปซื้อยาเสพติดไปเล่นการพนันอะไรหรอกอยากจะกลับประเทศจีน
ส่วนปืนเป็นปืนปลอมซื้อแถวเยาวราช
ทำงานอยู่เยาวราชก็ซื้อปืนปลอมแถวนั้นราคาหลักร้อยแต่ตำรวจบอกว่าเอ๊ะ
มันมันใช่เหรอตำรวจไม่ปักใจเชื่อนะคะเพราะอะไรรู้ไหมคะ
คือมีคนเห็นในหวังหวาคนนี้ ขี่จักรยานแถวแถวจอมทอง
คือเหมือนกับอยู่แถวนั้นอยู่แล้วไม่น่าจะใช่คนเร่ร่อน
แล้วก็จะหาเงินกลับประเทศเบื้องต้นเนี่ยตำรวจก็แจ้งข้อหาชิงทรัพย์เอาไว้ก่อนนะคะ
ทีมข่าวของเราได้คุยกับพลเมืองดีค่ะ คุณนรินทร์รัฐวงไพศาลอายุสิบเก้า
บังเอิญไปทำธุระแถวนั้นแล้วเจอพนักงานร้านทองรู้จักกันอยู่แล้ว
รู้ว่ามีคนร้ายไปชิงทองเลยอาสาขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตาม
จนคนร้ายหนีเข้าซอยจอมทองสิบหกแล้วก็ไปเดินอยู่ท้ายซอย
ก็เลยตัดสินใจเข้าชาร์จเลยนะคะ พลเมืองดีอายุเพิ่งสิบเก้านะคุณผู้ชม
ชาร์จเลยล็อกเอาไว้เลยเอาเชือกมามัดเลย
แล้วปืนที่คนร้ายใช้เนี่ยพนักงานร้านทองบอกว่าน่าจะเป็นปืนปลอม
แล้วเขาก็สังเกตเห็นว่าน่าจะเป็นปืนปลอมจริงพลเมืองดีเลยกล้าเข้าไปล็อกตัวไงคะ
เพราะว่าถ้าไม่รู้ว่าปืนจริงปืนปลอมก็คงไม่กล้าเนอะเขาสังเกตว่าน่าจะปืนปลอมจริงจริงแหละ
พนักงานร้านทองก็บอกแบบนั้นก็เลยกล้าเข้าไปล็อกค่ะก็เลยไม่กลัวอันตราย